มาดูเหตุใหญ่เหตุโตขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐโชว์นิดเดียว

บังคับการนครบาลเจ็ดสอบสวนสิบเอ็ดสนแห่เข้าคิวรับอั่งเปาตรุษจีน
คือเป็นช่วงแจกอ่างเป่าแจกแตะเอียของเศรษฐีเขา
ก็แจกให้ประชาชนแจกซองแดงแจกซองแดง

คนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันในโซเชียลมีเดียว่าเหมาะสมหรือเปล่าผิดวินัยไหม
ทางผู้บังคับการตำรวจนครบานเจ็ดก็เลยสั่งให้ตรวจสอบเรื่องนี้ด่วนเลยนะคะว่า
มีความผิดอย่างไรหรือว่าข้อเท็จจริงยังไงกันบ้าง แบงค์แรก แมท

ไหนชาวบ้านนะคะอ๋อนี่ใช่ไหม
ชาวบ้านบ้างสลับเจ้าหน้าที่บ้างแล้วเขาบอกว่า
เป็นคนที่แต่งเครื่องแบบ
ตำรวจนครบานนับร้อยเลยคุณ

แล้วก็ถ่ายคลิปแชร์ลงไปในเฟซบุ๊ก
ของนายคมสรรโพคงรองคณะบดีฝ่ายวิชาการ
คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต
โพสต์ภาพอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่แหละ
มีตำรวจชั้นผู้น้อยหลายสิบนาย
ตั้งแต่ยศดาบตำรวจไปจนถึงสิบตำรวจโท
ของพื้นที่สนบางยี่ขันสนตลิ่งชันสนธรรมศาลา
ยืนต่อแถวยาวเหยียดเพื่อรับซองแดง
จากเศรษฐีในวันตรุษจีน

เห็นแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้าง
หรือเห็นว่านี่คือประเพณีวันตรุษจีน
ในคลิปก็มีเสียงพูดคุยทักทายตำรวจที่ยืนต่อแถวรับซอง
คล้ายกับรู้จักสนิทสนมกันด้วย

ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงความไม่เหมาะสม
บางรายก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะนี่ผิดวินัยตำรวจหรือเปล่า

พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ออกมากล่าวเอาไว้เมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
บอกว่าช่วงเทศกาลตรุษจีน
กำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ให้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับผลประโยชน์ต่าง
หรือแต๊ะเอียอังเปล่าในวันตรุษจีน
ถ้าพบจะดำเนินมาตรการลงโทษขั้นเด็ดขาด
อันนี้นะอันนี้ท่านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติบอกเอาไว้

ล่าสุดพลตำรวจตรีบุญยฤทธิรอดมา
ผู้บังคับการตำรวจนครบานเจ็ดก็มีคำสั่งด่วนเลย

เพราะว่าตามที่คลิปเขาเผยแพร่แล้วเขาเขียนไว้
สนธรรมศาลาบางยี่ขันตลิ่งชันเนี่ย
อยู่ในพื้นที่นครบานเจ็ดหมดเลย

บางพลัดบางเสาทงท่าพระ
ตลิ่งชันบางกอกน้อยธรรมศาลาบางกอกย่อย

ผู้บังคับการตำรวจนครบานเจ็ดก็เลยเอาสั่งซีดว่า
ให้มีการตรวจสอบว่าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องจริงหรือเปล่า
แล้วก็ให้แจ้งผลกลับมาภายในเจ็ดวันด้วย

ขณะที่พลตำรวจโทชานเทพเสสเวช

ที่มีตำรวจมาเข้าแถวรับซองอ่างเป่า

แต่ยังไม่ได้รับรายงานอย่างเป็นทางการ

ให้ตำรวจในสังกัดตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว

มายังกองบัญชาการตำรวจนครบานนี่แหละ

บอกว่าขณะนี้มีคำสั่งให้ตรวจสอบคลิปวิดีโอแล้ว
เบื้องต้นพบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ของสนธรรมศาลาจำนวนสิบกว่านายจริง

และมีเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดบกน๗
อีกประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นาย

หัวหน้าสถานีตำรวจในพื้นที่ทั้ง สิบเอ็ด สน.
รายงานชี้แจงจดเป็นรายชื่อมาเลย

ว่าใครเดินทางไปรับซองอังเป่าบ้าง

เพราะฉะนั้นจะมีการพิจารณาเรื่องโทษทางวินัยด้วย

ต้องดูเจตนาของผู้ให้นะคะ
ว่าเป็นการให้ด้วยความเต็มใจ

รวมทั้งรับทรัพย์สินมูลค่าเกินกว่าที่กฎหมาย

คือหลักเกณฑ์ของการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
โดยจริยธรรมธรรมจัญญาของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ที่ประกาศของคณะกรรมการปปชบอกเอาไว้
ว่ากรณีรับให้จากบุคคลอื่น

รับได้แต่ละบุคคลแต่ละโอกาสไม่เกิน สามพัน บาท

เอาง่ายว่าก็คือคนละไม่เกินสามพัน
แต่ว่าจะเงินจำนวนมากน้อยแค่ไหน
ก็ถ้าผิดก็คือผิด
แต่ต้องดูว่ารับจากใครด้วย
ตอนนี้มันมีรายงานข่าวออกมานะคุณ
ในโลกออนไลน์โดยเฉพาะในกลุ่มไลน์ตำรวจ

ว่าบ้านหลังที่ปรากฏอยู่ในคลิปเนี่ย
เป็นบ้านอดีตตำรวจสังกัดกองปราบและสันติบาล
ดาบมเป็นผู้กว้างขวางและมีชื่อเสียง
เป็นอดีตเจ้าของบ่อนพนันแห่งหนึ่ง

พื้นที่ตรงนี้แหละของนครบานเจ็ดตรงนี้

บนถนนพุทธมนตรสายสามแขวงสาราธรรมศพ
เขตทวีวัฒนาเขตพื้นที่สนธรรมศาลานี่แหละฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปสังเกตการณ์ที่หน้าบ้าน
บอกว่าเป็นคฤหาดขนาดใหญ่สองชั้น
เนื้อที่เกือบหนึ่งไร่รั้วรอบขอบชิด

หลังจากดาบมออกจากราชการ
ได้เข้าสู่วงการพนันเต็มตัว
ปกติจะแจกเงินตำรวจในวันตรุษจีนทุกปี

เพราะครั้งนี้มันมีคลิปวีดีโอ
เผยแพร่ออกมาแล้วเห็นตำรวจต่อคิว
แถวรับยาวเลยนะฮะ
โอ้แตะเอียอังเป่าตัวตัวใกล้เนี่ย
ก็เป็นอังเปล่าร้อนเลยนะฮะ

ร้อนมือเห็นไหมถึงได้บอกว่า
รับจำนวนเท่าไหร่ถ้าผิดกฎหมายคือผิด

เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องมีการตรวจสอบด้วย